พาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งเขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียแชร์กันสนั่นเลยปกติเนี่ย
ถ้าพาไปอาสมพ่อปูอะไรต่างแล้วเวลาเขาเข้าทรงเราก็เคยเห็นแหละ
ลักษณะก็จะเป็นสั่นอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการท่องคาถางับ
แต่ที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเขาบอกว่าเอ๊ะคาถาพ่อปู่มันคุ้น
คุ้นแค่ไหนเอาไปดูพร้อมกันค่ะ
คือชาวเน็ตเขาเข้าไปดูแล้วเขาก็ฟังนะพยายามฟัง
มันเป็นภาษาอะไรนะบารีสันสกิจหรือภาษาอะไรนะ

ก็ต้องให้เครดิตเขานะคะโดนสดแรปไปเนี่ยนะคะ
เอายืนยันว่าคลิปนี้นะคะ
คุณผู้ชมดูแล้วไม่ต้องงงนะไม่ต้องถามหาว่ามันเป็นภาษาอะไร
แต่เป็นการไลฟ์สดของสำนักพ่อปู่แห่งหนึ่งในประเทศกัมพูชา
เขาเปิดสำนักนี้ขึ้นมาเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
และโรคภัยไข้เจ็บให้กับผู้ที่เข้าร่วมพิธี
ในวันนั้นก็มีหลายคนเหมือนกันนะคะ
อย่าเผลอลุกขึ้นเต้นแล้วกันนะคะระหว่างทำพิธี